อันนี้ที่โรงเรียนในอำเภอโนนไทยเนี่ย
เจอฝนตกหนักแล้วมันน้ำท่วมเยอะ
เขามีคำสั่งปิดเรียนชั่วคราว

เด็กชั้นประถมโรงเรียนเทพคงคา

ตำบลบันลังนี่เอาเหมือนเป็นแผ่นพลาสติกอะพี่เบิร์ต

ก็น้องเขาก็คงสนุกเพราะว่าเออไม่ต้องเรียนแล้วนี่หว่า

ครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เหมือนผมสมัยเด็กครับ
เก็บรวบรวมเอกสารการบ้านที่มันเปียกน้ำ

ผมกับพี่ปุ้ยนี่มาช่วยเก็บเอกสารนะ

แสดงว่าเขารู้ไงว่าทำการบ้านทำข้อสอบได้คะแนนดีแน่นอน

ก็เป็นภาพที่ชาวบ้านเขาบอกชินตาแล้ว
ฝนตกทีไรน้ำท่วมตลอดแบบนี้ทุกที
สมกับชื่อโรงเรียนเทพคงคาครับ
เออเออจริงว่ะเทพคงคา
ที่มาของชื่อโรงเรียนมันมีที่มาที่ไป ครับ

ทางรักษาการผอครับนางสาวจีรภาฉิมสันเทียเนี่ยบอกว่า
โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะมันเป็นพื้นที่ต่ำ

น้ำก็เลยไหลทะลักเข้าท่วมห้องเรียนชั้นล่าง

เขาบอก สี่สิบถึงห้าสิบ เซนครับ

กว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ
เบื้องต้นมีการถ่ายรูปรายงานไปยังต้นสังกัดแล้ว

นำมาปรับปรุงอาคารเรียนที่

อาคารมันใช้งานมาเกือบสี่สิบปีแล้ว
เดี๋ยวจะเร่งหามาตรการแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากต่อไปด้วย